แหมตอนนี้ปืนเปินมันก็หาง่ายนะกลายเป็นเหตุยิงกัน
แล้วที่ยิงกันเนี่ยปมมาจากเรื่องของการพนันเสี่ยงโชคครับ
เอาพอถูกแล้วไม่ได้ตังค์แบบนั้นมีการไปทวงเงินกัน
ยิงกันจนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
คนที่ยิงเนี่ยเป็นชาวกะเหลี่ยงวัยหกสิบปีแล้วฝั่งคนเจ็บนี้เป็นคนไทยนะคุณผู้ชม
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุอยู่ตึกแถวเป็นตึกแถวสองชั้นค่ะ
ที่ตำบลแพร่กษาที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยหน้าตึกแถวเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการต้องช่วยกันเลย
ปฐมพยาบาลให้กับคนเจ็บคือนายสำริทบุธนาอายุสามสิบห้าปี
เพราะว่านายสำริทถูกยิงที่ต้นขาซ้าย
เลือดเต็มพื้นอยู่เลยนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุรู้แค่ชื่อเล่น
รู้ว่าเขาชื่อนายน้อยอายุสักหกสิบปีเป็นชาวกะเหลี่ยง
นายน้อยเนี่ยเป็นคนงานอยู่ในโรงน้ำแข็งแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ
เพราะว่าโรงงานห่างจากจุดที่มีคนเจ็บประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ตัวนายน้อยพอยิงนายสำริดเสร็จแล้วเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แล้วเรื่องของเรื่องเอามันมาจากอะไรล่ะทำไมต้องยิงกันจนเจ็บขนาดนี้
นายน้อยเนี่ยเขาอยู่ในอาการมืนเมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วจะมาทวงเงินเป็นเงินจากการที่นายน้อยเนี่ยเขาพนันเสี่ยงโชค
คือฝากนายสำริท ในการพนันในการเสี่ยงโชคต่าง
แล้วปรากฏว่านายน้อยถูกแทนที่นายน้อยจะได้ตังค์
นายสำริทบอกว่าเอ้าฝากซื้อเหรอเอ้าไม่ได้ซื้อให้
ไอ้สิ่งที่ฝากพนันเสี่ยงโชคมาเนี่ย
เราว่าพูดได้คือเขาเล่นหวยใต้ดินกัน

เออทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะ
มีการมาทวงถามตังค์ด้วยไงอ้าวไหนสำลิดขอตังค์หน่อยสิ
ตังค์ที่ฉันเล่นหวยเนี่ยแล้วถูกมาเนี่ยอยู่ไหนอะ
ปรากฏว่านายสำริทเองก็ไม่ได้ให้ตังค์กับนายน้อย
จนถึงวันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ ตัวนายน้อยก็เมาด้วย
พอเมาก็มาถามเงินมาทวงตังค์อีก
แต่นายสำริทก็ตอบไปเหมือนเดิมค่ะ
นี่แหละก็เลยกลายเป็นปมที่ทำให้ทะเลาะกัน
หลังจากนั้นนะนายน้อยขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบไงผ่านไปไม่ถึงสักไม่ถึงสิบนาที
ปรากฏว่านายน้อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนมาอีกรอบนึง
คงไปคิดแล้วว่าความจริงฉันต้องได้ตังค์
แต่นายสำริทไม่เอาเงินมาให้ก็เลยชักปืนมายิง
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ตอนนี้ค่ะนายน้อยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่ไหนไม่รู้นะ
แต่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนายน้อยชาวกะเหลี่ยงที่เป็นผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย